คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของขบวนการหมูเถื่อนกันหน่อย
คือก็แหมมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นับตั้งแต่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
พันธุ์ตำรวจรีสุริยาสิงหากมล
คนก็ตั้งข้อสังเกตในลักษณะที่ว่าแหมโดนเด้งหรือเปล่า
เด้งเส้นการทำคดี หมูเถื่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ
แต่สุดท้ายเรื่องของการทำคดีก็ต้องเดินหน้าต่อ
เพราะว่าอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ต้องไปดำรงตำแหน่งรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมารักษาราชการแทนคือพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ
คือเช้าวันนี้ค่ะพันตำรวจรียุทธนาก็เลยประชุมเลย
ประชุมร่วมกับคณะพนักงานสอบสวนคดีหมูเถื่อน
คดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมและในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีหมูเถื่อน
และคณะ เพื่อกำหนดแนวทางการทำสำนวนคดีหมูเถื่อนหลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจรีนัทพลบอกว่า

ที่ประชุมมีมติให้ขยายคดีพิเศษออกเป็นสิบคดี
ในจำนวนนี้มี เก้า คดีที่ขยายผลมาจากการจับกลุ่มบริษัทชิปปิ้ง สิบ บริษัท
ที่ถูกดำเนินคดีไปแล้วก่อนหน้านี้
วันนี้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกผู้ต้องหาหนึ่งคน
ซึ่งเป็นในทุนอีกบริษัทมาให้ปากคำค่ะ
จากการสืบสวนพบว่าสิบบริษัทนี้
นำเข้าหมูเถื่อน สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ตู้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
กรมศุลกากรมาพบมีหมูเถื่อนตกค้าง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้
ที่ท่าเรือแหลมชะบังตามที่เคยนำเสนอข่าวกันไปแล้วนะคะ
เจอหมูเถื่อนเพิ่มอีกสิบหกตู้ ตกค้างอยู่ที่ท่าเรือแหลมชะบัง
คือเจอเพิ่มเพิ่มจากหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดที่เจอก่อนหน้าค่ะ
ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งคดี
เป็นความผิดที่ส่งผลต่อความมั่นคงด้านอาหาร
เพื่อที่จะสะสางขบวนการลักลอบนำเข้าทั้งหมดนะคะ
และกลุ่มนี้ยังไม่เคยถูกจับมาก่อนด้วย
ขยายผลมาจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินค่ะ
และมีข้อมูลจากเจ้าหน้าที่รัฐที่พบว่า
องค์กรอาชญากรรมกลุ่มนี้เป็นองค์กรใหญ่
เขาทำเป็นลักษณะที่เป็นเครือข่ายองค์กรขนาดใหญ่เลยนะคะ
กลุ่มนี้นำเข้าหมูเถื่อนมาแล้วหลายพันตู้

เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการฝ่ายการเมือง
ข้าราชการประจำหลายคนเลยค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับองค์กรอาชญากรรมกลุ่มนี้
หมุนเวียนหลักพันล้านบาทค่ะ
เพิ่มขึ้นนี่คือมันสืบเนื่องเกี่ยวข้องกับก่อนหน้านี้หรือยังไง
ใช่ครับอันใหม่นี้ก็คือเกี่ยวข้องกับหนึ่งหกหนึ่งตู้
แต่ทีนี้จากการที่เราสืบสวน

ที่มีเจ้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนมาก
แล้วก็รวมทั้งอาจจะมีเจ้าที่ ข้าราชการฝ่ายการเมือง
ข้าราชการประจำนะครับแล้วก็ในทุนเข้ามาเกี่ยวข้อง
อันนี้เราก็จะดำเนินการในภาพรวมขนาดใหญ่ครับ
แสดงว่า สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ตู้คือไปเชื่อมกับชิปปิ้ง
ก่อนหน้านี้ที่เราจับกุมได้ด้วยใช่ไหมคะ เอ่อ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า

จากการตรวจสอบพบเนี่ยเป็น สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ตู้แล้วครับ
ก็กลุ่มชิปปิ้งที่นำเข้ามา สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ตู้
และที่เราจะขยายผลเป็นคดีใหญ่คือว่า
นอกจาก สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ตู้คือกระบวนการที่นำเข้ามาแล้ว
เป็นจำนวนมากนะครับที่ที่เราได้จากการสืบสวนสอบสวน
แล้วก็ข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆส่งเข้ามาให้ครับ

ไปยื่นหนังสือให้ประธานกรรมธิการการ
ษตรและสหกรณ์ของสภาผู้แทนรัศดร
ตรวจสอบการทำลายเนื้อหมูที่ผิดกฎหมาย

เห็นว่ามีพฤติกรรมสอบพิรุธค่ะ

ยึดเนื้อหมูเถื่อน สี่ล้านห้าแสนกิโลกรัม

ถ้าไม่จำหน่ายก็ต้องทำลายทิ้ง
แต่จากการชี้แจงของกรมประสุทธิ์อ้างว่า
มีเนื้อหมูนำเข้าผ่านแดนไปยังประเทศที่สาม
มีเชื้อโรคระบาด
ที่สามารถระบาดได้ไกลถึง สองร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร
กรมสอบสวนคดีพิเศษและกรมประสุทธิ์
เลือกวิธีการทำลายเนื้อหมูเถื่อนทิ้ง

แต่ไม่เห็นบอกเลยว่าฝังที่ไหน
ไม่เห็นบอกเลยฝังจำนวนเท่าไหร่

เพราะนอกจากจะส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม

ว่าฝังกลบถูกต้องตามหลักป้องกันโรคระบาด
และที่สำคัญจะมั่นใจได้ยังไง
ว่าฝังกลบเนื้อหมูเนี่ย สี่จุดห้า ล้านกิโลกรัมเนี่ยฝังกลบหมดเลยเหรอ
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นข้อสังเกตแบบนี้นะคะ